หญิงสาวคนนี้เนี่ยอยู่ที่บุรีรำนะฮะ

เพราะว่าเขาทำงานโรงงานหลอมเหล็ก

ปรากฏว่าอยู่ดีสามีก็ทิ้งไปบวชอีก

ใช่นะสภาพบ้านอะไรก็แบบ

มีชายคนนึงเขาก็ป่วยเป็นอมพลึกอยู่แล้ว

เราเองเราก็ป่วยอำมพลึกอะค่ะ

แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าทำมาหากิน
ใช่ค่ะคือพอเรานำเสนอข่าวเรื่องนี้
ผ่านรายการรถปลดทุกข์ก็มีคนใจดีบริจาคให้เยอะนะคะ

แต่พี่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่แค่บริจาคเงินไงคุณภาคภูมิ
เขายอมเสียสละดวงตาของเขาข้างหนึ่งให้คนอื่น
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะคะไม่ได้เป็นญาติกันด้วยนะคะ
คือเงินช่วยเหลือเนี่ยเงินบริจาคเนี่ยเยอะจริง
แต่มันก็ไม่สำคัญเท่ากับการมองเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ของผู้หญิงคนนี้ที่ต้องดูแลลูกที่ยังเล็กดูแลแม่ด้วยนะ

พอทราบข่าวแบบนี้ครับเราก็เลยตามไปนะครับ
แล้วก็ไปเจอผู้หญิงผู้ลำบากคนนี้ที่ตาบอดมาเจ็ดปีแล้วเนี่ย
บอกว่าเออเนี่ยคุณลุงคนนี้เขาจะบริจาคดวงตาให้ข้างหนึ่งนะ

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เขาได้คุยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้ เราจะมาสูญเสียดวงตาอีก
ไม่ อ่าได้ แล้วก็ต้องทำใจ ค่ะ ลุงทำใจได้แล้วจริงๆเหรอคะ ได้ได้ได้ได้ได้ ลุงเห็นหนูคนเดียว

หนูอยากเห็นหน้าลุงจังเลยทำไมลุงเป็นคนใจดีขนาด
นี้ คงไม่นานนี่แหละ คงจะสัก

วันสิบวันเนี่ยนะจะได้มองเห็นแล้ว ค่ะ

แล้วถ้าลุงบริจาคให้หนูลุงจะจะเป็นยังไงบ้างคะ

ไหม ไหมคะ ก็ลุงลุงก็ยังเหลืออีกข้างหนึ่งไง เพราะลุงก็เป็นคนพิการเหมือนกัน
ลุงทำงานไม่ได้เดินไม่ได้ ก็นอนได้แต่บนเตียงอย่างเดียวไม่กลัวหรอก
นี่ฮะ นางสาวสุนิสามุ่งรวยกลางหรือว่ายุ้ยอายุยี่สิบหกปี ค่ะ
ที่ตาบอดสองข้างเลยบอดมาเจ็ดปีแล้วคุณเขียนมาสอน

ถึงกับร้องห่มร้องไห้ตอนได้พูดคุยผ่านวีดีโอคอร์กับ
คุณลุงพายับรอดเมืองอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวฉะเชิงเศร้านะฮะ
ป่วยเป็นอำมพลึกนะครับอยู่ที่บ้าน
นอนติดเตียงมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะคุณลุงพายัพเนี่ย
คุณลุงบอกเห็นข่าวของน้องแล้วแบบเอาตาลุงไปดีกว่า

เดี๋ยวเรื่องทางการแพทย์อันนี้ว่ากันอีกทีนะท่านผู้ชมนะ
ว่ามันง่ายอย่างนี้หรือเปล่ามันสามารถทำได้ไหมในทางปฏิบัติ
แต่ก็ทราบซึ้งในน้ำใจนะคะใจคนที่แบบยอมเสียสละตาของตัวเองข้างหนึ่ง
คุณภาคภูมิยอมมองเห็นกันคนละข้างอะ โอ้โห
นะคือ คุณสุนิสาเนี่ย ได้ยินเสียงของคุณลุงพายัพผ่านทางวีดีโอคอร์นะฮะ

หลังจากเรื่องราวในเรื่องนี้ที่ได้รับการเสนอผ่านรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวีไปด้วยนะครับ
มีคนบริจาคมาช่วยเหลือครอบครัวของหญิงสาวคนนี้เยอะแล้วครับ
เงินบริจาคมากกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาทแล้ว
แต่ว่านายพายับรอดเมืองอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านหนองว่าอำเภอพนมสรคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งพิการเป็นอำมพลึกนอนป่วยติดเตียงมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ดูข่าวแล้วเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อผ่านช่องทางต่างหมดเลยบอกว่า
ขอบอกน้องสุนิสาหน่อยขอคุยด้วยนะครับ
แล้วก็ได้คุยกันบอกว่าขอสละดวงตาให้หนึ่งข้าง
จะได้มีโอกาสกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งจะได้ไปทำงานไปหาเลี้ยงลูก
ไม่ต้องเป็นภาระให้คนอื่นเพราะปัจจุบันนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ
ที่อาศัยก็เป็นเพลิงเล็กล้อมรอบแล้วก็มุงด้วยสังกษี
เก่าผูพังไปหมดเป็นที่ซุกหัวนอน ก็มีเพียง แค่เบี้ย คนพิการเดือนละแปดร้อย นะฮะบัตรยกบอก
กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอีกเดือนละสามร้อยบาท
เอาไว้ประทังชีวิตซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
นางสาวสุนิสากล่าวทั้งน้ำตากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าดีใจมาก
รู้สึกดีใจที่มีโอกาสมีหวังที่จะได้กลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าจะเพียงข้างเดียวก็ตาม แล้วถ้า หากได้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งจริงนะ
สิ่งแรกที่จะทำเลย คือจะเดินทางไปกราบคุณลุงพายัพถึงที่บ้านเลย
อยากจะไปตอบแทนบุญคุณท่าน ค่ะถ้ามองเห็นแล้ว อยากเป็นกำลังใจให้ลุงสู้ต่อไป ยังมองเห็นใช่ไหม
ถึงแม้ลุงจะไม่มีใคร แต่อย่างน้อยถ้าหนูมองเห็นลุงก็มีหนูอีกคนนะคะ
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราไปถึงบ้านคุณลุงพายับเลยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
เราส่งนักข่าวไปที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
คุณลุงก็บอกว่าเหตุผลที่อยากจะเสียสละดวงตาให้นางสาวสุนิสาเนี่ย

ว่าอยากจะบริจาคดวงตาสักข้างหนึ่งให้กับคนที่เขาด้อยโอกาส คนพิการทางสาย
ตาแล้วก็พอดีได้ดูรายการ

แล้วก็เห็นข่าวของคุณสุนิสา

ตาบอดสองข้างยังต้องเลี้ยงลูกตัวคนเดียว

นะคะก็บอกเลยว่าลุงเนี่ยอยากจะบริจาคดวงตาให้ข้างหนึ่ง

อย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่อะค่ะ ก็เห็นเขาในโทรทัศน์ก็เลย ก็สงสารเขาเนาะ แบบพ่อแม่เขาก็อายุตั้งเจ็ดแปดสิบแล้วนะทางโน้นนะ

อืม ผมเห็นโทรทัศน์ผมก็เลยนึกสงสารเออ
เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เรา

ก็ยังพอตักข้าวกินได้อย่างนี้

เขาได้ข้างเขาก็ยังได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่เขาได้
เขาก็โทรมาขอบคุณมาอะไร

ต้องรอผลทางหมออีกที
ว่าเซลล์ว่าอะไรมันจะเข้ากันได้
คือคุณลุงพายับที่ยอมบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ยหนึ่งข้างเนี่ยนะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะฮะ ป่วยประสบอุบัติเหตุ ใช่ค่ะ

ยนต์คว่ำเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วก็เป็นอำมพลึก
เป็นผู้ป่วยติดเตียงนับตั้งแต่นั้นมาเลยนะ

ทุกวันนี้อยากจะได้วิวแชร์สักคันหนึ่งก็ยังไม่มีเลย

นะครับอาศัยอยู่กับหลานสาวนะฮะ
ก็วันพรุ่งนี้ครับทั้งคุณลุงพายับแล้วก็ ทาง คุณสุนิสาเนี่ย

เดี๋ยวจะได้มาเจอกันเลยนะครับที่รายการรถปลดทุกข์บ่ายสามพรุ่งนี้นะครับท่านติดตาม
แต่ว่าในทางการแพทย์แล้วเนี่ยการที่คนเราจะมอบดวงตาให้กันเนี่ย
คือมันก็เหมือนที่คุณลุงบอกคือโดยจุดประสงค์ของตัวคุณลุงเนี่ยพร้อมจะมอบให้
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับหมอด้วยว่าทำได้หรือไม่ได้ในทางปฏิบัติ
เพราะว่าหนึ่งคือหลักการทางการแพทย์กับหลักการด้านมนุษยธรรมเนี่ยมันจะคู่กันอยู่
ทางการแพทย์เนี่ยการที่จะช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
ด้วยการเอาอวัยวะของคนอีกคนนึงแล้วทำให้เขาเป็นคนพิการตรงนี้ทำให้ได้
แต่ถ้าเสียชีวิตแล้วแล้วมอบดวงตาให้เนี่ยอันนี้ต้องไปดูด้วย
ถ้าเป็นกรณีดวงตาเนี่ยนะว่าตาของบุคคลที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ย
เขาเป็นเพราะเส้นประสาทตาจอประสาทตาหรือว่าตรงไหนมันเปลี่ยนได้หรือเปล่า
คือเหมือนเวลาเราบริจาคอวัยวะค่ะคือก็ต้องดูว่าจริงแล้วมันใช้ได้ไหม
ที่คุณหมอบอกว่าเราบอกแล้วว่าเราบริจาคบางทีอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะคะ
ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณหมอล่ะว่าตกลงแล้วจะได้หรือไม่ได้อย่างไร
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องชื่นชมในน้ำใจของคุณลุงพายับจริงนะคะ
ซึ่งก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยคุณลุงเขาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนเป็นอำมพลึกมา๒๐กว่าปี
ที่คุณลุงบอกวิวแชร์ก็ไม่มีเดินเหินก็ลำบาก
ไม่ได้มีหน่วยงานอะไรไปดูแลคุณลุงเหมือนกัน
ก็อยากจะให้คุณลุงได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราตามต่อให้นะฮะในทุกมิตินะครับสำหรับเรื่องนี้ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาที่รายการรถปลดทุกข์ที่ไทยรัฐทีวีบ่ายสามนะครับคุณผู้ชมครับ